ที่สารเจ้าที่ควนหินตั้งอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ดังนั้นประชาชนตอนนี้ก็เลยแห่ไปดูซากงูจงอาง
เพราะว่าช่วงปลายเดือนมกราคมเขามีพิธีทำบุญกันแล้ว
เพราะว่ามีความเชื่อว่างูจงอางคืองูเจ้าที่
เป็นบริวารของเจ้าที่นะครับ
สารแห่งนี้มีก้อนหินขนาดใหญ่วางอยู่ติดถนนหมู่หนึ่งตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลาง
มีสารพระภูมิเจ้าที่เป็นที่มาของสารเจ้าที่ควนหินตั้ง
ผู้คนก็ต่างไปมุงดูตู้กระจกที่มีซากงูจงอางใหญ่ที่ตายแล้ว
นี่นะครับ ส่วนนี้ชาวบ้านก็ไปขัดขัดถูๆตรงหินตั้งแบบนี้ ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเหรอเหรอเหรอฮะ ก็แล้ว ใช่
แต่นะฮะนะครับก็ชาวบ้านบอกว่างูจงอางซากงูจงอางขนาดใหญ่ที่ตายแล้ว
ชาวบ้านเรียกว่างูบองหลา หรือ งูเจ้าที่เจ้าทางเป็นบริเวณเป็นบริวารของพญานาค นะครับ ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าสารเจ้าที่ควนหินตั้งมีมานานแล้ว
ชาวบ้านเคยเห็นงูจงอางยักษ์เลื้อยไปมาเป็นประจำสองตัว
เป็นคู่รักกันและอาจจะเป็นงูเจ้าที่ และก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับเกิดเรื่องเกิดราวฮือฮาขึ้น เมื่อมีชาวบ้านทำพิธีขอขมางูจงอางยักษ์ที่นอน ตายอยู่ข้างศาล อืม
เพราะเกรงจะเกิดเหตุร้ายหลังมีคนขับรถทับงูจนตาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
เวลาผ่านไปชาวบ้านบอกเล่าปากต่อปาก
ว่ามีผู้ได้รับโชคลาภจากการไปไหว้สาร
แล้วก็ไปไหว้งูจงอ่างครั้งนี้
พอถึงวันหวยออกนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับสองฝั่งถนน
เต็มไปด้วยรถของผู้มีศรัทธามาจอดเรียงราย
การจราจรตำรวจบอกว่าติดขัดนะคุณ
ขณะชาวบ้านในพื้นที่ก็มีรายได้จากการจำหน่ายลอตเตอรี่เลย
แล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้แก่ผู้ที่มาขอโชคขอราบ
บางรายนำไข่ไก่มาบูชา
เพื่อขอให้ได้เลขตามที่ต้องการด้วยนะครับ
แล้วเขารายงานมาแล้วฮะย้ำกันว่าจราจรติดขัด
ก็ถือซะว่ากลายเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว